เรามาดูความคืบหน้าอาการของคุณตาจรูนคุณตาที่ขี่ซาเล้งเก็บของเก่าวัยแปดสิบสองปี
แล้วก็ถูกหนุ่มอารมณ์ร้อนกระโดดเตะจนตกจากซาเล้งแล้วก็สลบนะครับ
บาดเจ็บเข้าโรงพยาบาลตอนนี้คุณตากลับมาพักฟื้นอยู่ที่บ้านแล้ว
แต่ว่าลูกบอกว่าอาการสุดลงนะครับตอนนี้ร่างกายซีกซ้ายไม่ตอบสนอง
ขณะที่คนก่อเหตุนั้นก็หายไปไร้วี่แววไม่ได้มาช่วยเหลือดูแลเหมือนกับที่เคยรับปากเอาไว้
เจาะประเด็นเรื่องนี้จากรายงานครับ
ตาเจ็บไหม เจ็บไหม ฮะ เจ็บ โอ้ยเจ็บจัง
แม้ผ่านเหตุการณ์เลวร้ายจากการถูกนายธราธรโสติยังวัย ยี่สิบเอ็ด ปีทำร้ายร่างกายมาประมาณหนึ่งสัปดาห์
แต่อาการของนายจรุลมีพันธ์ในวัย แปดสิบสอง ปี

มีหนำซ้ำอาการกลับสุดหนักไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้
มีเพียงครอบครัวที่คอยเฝ้าดูแล
ขณะนี้ร่างกายซีกซ้ายของคุณตาจรูนไม่ตอบสนอง

สมาชิกในครอบครัวต้องช่วยกันดูแลทำกายภาพบำบัดและบีบนวด
บ่อยครั้งที่บ่นว่าเจ็บปวดตามร่างกาย
ยิ่งทำให้ลูกชายคนโตของคุณตาจรูนรู้สึกสงสารพ่อจับใจ
เพราะตลอดชีวิตไม่เคยเห็นพ่ออยู่ในสภาพนี้
ต่างจากวันที่พ่อมักทำหน้าที่หัวหน้าครอบครัว
ออกไปทำงานหาเงินจุนเจือสมาชิกในบ้าน
ทำอะไรได้เองทุกอย่างด้วยความแข็งแรง
ลูกชายคนโตยังหวังให้คุณตาจรูนหายป่วยกลับมาเป็นปกติเหมือนเดิม
หรือเพียงลุกนั่งได้ก็ทำให้สมาชิกในครอบครัวใจชื้นขึ้นมาได้บ้าง
นอกจากนั้นยังคิดว่านี่เป็นช่วงเวลาที่พ่อของเขาได้
พักผ่อนจากการไม่ต้องออกไปขี่

ทำให้มีอายุยืนออกไปอีกนับสิบปี

หรือทั้งคู่อาจสร้างเวรกรรมร่วมกันมา

ขอให้แกนั่งได้เหมือนเดิมก็พอแล้ว
ผมก็เลิกแบบนี้ดีกว่าพี่เพราะอย่างนี้แบบ
ก็ยังรู้ว่าแกยังมีเสียงอะเนอะ

แต่ก็ต้องทำใจด้วยใช่ไหม
เออมันก็ต้องดูแลกันไปพี่นะ
สำหรับคู่กรณีตั้งแต่เกิดเรื่องได้เข้ามาเยี่ยมไม่กี่ครั้ง
และที่เคยรับปากว่าจะมารับออกจากโรงพยาบาล

ส่วนเงินช่วยเหลือจำนวน แปดหมื่น บาท
ที่คู่กรณีขอผ่อนชำระเดือนละ สามพัน บาทนั้น

แต่วันนั้นที่มันบอกว่าจะมารับพ่อใช่ไหมแม่
ที่โรงพยาบาลราชวิถีมันก็ไม่มาสิบโมงสิบเอ็ดโมง
ผมต้องตีจากบ้านหมี่มารับเที่ยง

เออเขาว่า เออเขาว่า เขาว่าอะไรไม่

เด็กมัน แล้วแม่เขาก็ไม่มาเลยนะแม่เขาก็มานะ
แรกอะเด็กมันไม่ค่อยเหมือนผู้ใหญ่เท่าไหร่นะพี่นะ
การรักษาอาการบาดเจ็บทางครอบครัวได้ดูแลต่อเนื่อง

มีกำหนดตรวจเช็คร่างกายอีกครั้งที่โรงพยาบาลราชวิถี

จะพาคุณตาจรูนไปพักรักษาตัวที่จังหวัดลบบุรี
ขณะที่ยอดเงินที่ได้รับบริจาคเพื่อช่วยเหลือคุณตาจรูนนั้น

ยังไม่ได้แจ้งข้อหาทำร้ายร่างกาย
ให้ได้รับบาดเจ็บสาหัสกับนายธนทร
เพราะต้องรอผลการตรวจร่างกายจากแพทย์ก่อน
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน